ที่รอฟังการให้สัมภาษณ์ของคุณเมพิชชนาธิ์เสียงสัมภาษณ์มาแล้วค่ะ
ของแบรนด์แบรนด์นึงเขาก็ไปร่วมงานสื่อก็ไปรอกันเพียบเลย
ก็จะรอถามประเด็นเลิกรากับคุณเจชนะทิพย์นี่แหละ
คุณเมย์ตอบหมดทุกอย่างนะว่าเป็นประเด็นเรื่องของแต่งงานอย่างเดียวไหม
เป็นประเด็นเรื่องของสินสอดสามสิบล้านไหม

ทางครอบครัวของเจเขาโดนต่อว่าเยอะคุณเมย์จะว่ายังไง
เนี่ยค่ะลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนแต่ก็ค่อนข้างยาวพอสมควร
อยากจะให้ฟังกันแบบเต็มนะคะลองดูค่ะ
เราเราทุกคนทุกคน ทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ ไม่มีใครผิดนะคะไม่
ไม่อยากให้ให้ไปว่าใครมันไม่มีใครผิด
เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ทุกคนเจ็บเหมือนกันหมดแล้วก็ทุกคนต่างมีเหตุผลเหมือนกันหมด

ทุกคนรักลูกลูกทุกคนต้องรักพ่อแม่
แล้วก็ อยากให้หยุดว่ากันนะคะ
ไม่ค่ะก็ขาดกันติดต่อกันไปแล้ว
ก็อยากให้ทุกคน ให้กำลังใจเขาเหมือนที่ให้กำลังใจเรา
แล้วก็อย่าไปว่าพ่อแม่เขาพ่อแม่ทุกคนรักลูก
คือจริงเรื่องมันเป็นเรื่องที่แบบ
มันเป็นเรื่องเล็กที่ผู้ชายคนนึงเขาอยู่ดี
เขาก็คิดว่า ปลายปีที่แล้วเขาก็คิดว่าปีหน้าเขาอยากแต่งงานแล้วเขาก็ ก็ให้สัมภาษณ์อะค่ะให้สัมภาษณ์ทีนี้เขาเขาอาจจะไม่ได้ปรึกษาพ่อแม่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ในวันบวช คุณพ่อคุณแม่เขาก็อาจจะงงที่นักข่าวมาถาม
ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าการที่เขาไป พอหลังจากนั้นเขาไปปรึกษากันแล้วเขาอาจจะ มีเหตุผลว่าไม่พร้อมหรืออะไรหรือเปล่า แต่พอมันไม่พร้อมแล้วเขาไม่ได้บอกเรา แล้วทุกคนก็เลือกที่จะเงียบหายไป
เมย์คือคนเดียวที่ ต้องพบปะผู้คน ต้องออกรายการ ทุกคนก็มั่นใจว่า ว่าคงมีข่าวดี ก็มาถาม
ทีนี้พอมาถามเยอะเพื่อนมาแซวคนมาถาม ก็เลยกลับไปถามเขาว่า เออคืออะไร
แล้วก็คำตอบก็เป็นอย่างเรื่องทั้งหมดที่เล่าไปแล้ว
อยากให้เข้าใจว่าที่ต้องมาพูดเนี่ย
พอทุกคนโปรยเอาไว้แล้วก็หนีหายไป
เราคือคนเดียวที่ต้องมานั่งตอบ
ทั้งทั้งที่คำตอบคือ
เขาไม่เอาเราอะ
ตอนนี้เราเห็นหน้าพ่อแม่ตัวเองลอยมา
สุดท้ายทุกคนก็มีพ่อมีแม่
คุณแม่บอกกับเรายังไงบ้างคะคุณแม่บอกเมย์ยังไงบ้าง
พ่อคุณแม่เป็นคนใจดีแล้วก็น่ารัก
เขาก็พูดแต่ว่าอยู่ให้เขารัก
จากให้เขาคิดถึงนะลูก
มันไม่เชิงหรอก
คือเอาแบบนี้ดีกว่า
ณวันแรกที่เราประกาศว่าเราคบกัน

แต่ว่า คุณพ่อคุณแม่พี่ชายทุกคนก็เตือนว่าว่าไม่เหมาะสมนะ
เรายืนยันว่าเราจะคบและจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น
พ่อแม่เราก็ยอมฉะนั้น พ่อแม่ทุกคนรักลูกค่ะ
แต่ละบ้านมีวิธีคิดไม่เหมือนกัน
บางทีเขาก็มีเหตุผลของเขาเราไม่ได้ทะเลาะกันอะ
แล้วทุกวันนี้ก็สองปีกว่าเกือบสามปีที่ผ่านมา
มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก

เออคือ

กับเขาไม่ได้สิ่งที่เราตัดสินใจผิด
มีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าเจอรักแท้
รู้สึกว่าไม่เคยอยากเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อใครแล้วก็
ถึงแม้วันนี้มันจะแบบไปไม่ถึงจุดที่เราอยากให้มันถึงทั้งคู่
แต่แบบเมย์ทำดีที่สุดแล้วแล้วเจก็ทำดีที่สุดแล้ว
เขาไม่ได้ไม่ไฟล์เพื่อเมย์หรอกเขาเขามีภาระหน้าที่ของเขาค่ะเขา
อย่างหนึ่งที่เมนรักเขา คือเขาเป็นคนกระตันอยู่
แล้วเมย์ก็อยากให้เขากระตันอยู่กับพ่อแม่ต่อไป
เมย์เองก็จะกระตันอยู่กับพ่อแม่ตัวเองต่อไป
ถ้าการแต่งงานมันทำให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายไม่สบายใจ
ไม่ต้องแต่ง เราสามารถรักกันในอีกแบบหนึ่งก็ได้
เป็นเพื่อนก็ได้เป็นพี่เป็นน้องก็ได้ ก็ไม่รักเขา
ถ้ามีโอกาสในอนาคตข้างหน้าอยากจะเข้าไปพูดคุยกับคุณแม่คุณพ่อของทางเจอีก ตอนนี้เราขอเอาพ่อแม่เรา
พ่อแม่เราเป็นคนไม่พูดอะไรเลย
ไม่ไม่คิดตรงนั้นนะคะอยากให้เขาโฟกัสที่งานของเขา
อยากให้เขาผ่านมันไปได้และเราก็อยากจะผ่านตรงนี้ไปได้

กันค่ะตอนนี้ก็รักแต่ว่าต้องทำใจก่อน
ก็เดี๋ยว ก็ถ้า
เขาดูอยู่ก็ อยากจะบอกว่าสู้นะ เธอทำได้

เขาบอกให้รอกี่ปีนะ

ยังว่างอยู่หรือเมย์อกหักอีกครั้งนึง

เขาพ่อแม่เขาแฮปปี้แล้ว

ชัดเจนว่ามันมีปัญหามันมีอุปสรรคจริง
ค่ะนักข่าวก็ถามว่าเรื่องวัยเป็นอุปสรรคจริงใช่ไหม

คุณเมย์ก็บอกว่าความรู้สึกของคุณเมย์ก็คือ

ยาวประมาณสิบห้านาทีนะครับท่านผู้ชมครับ
เราตัดมาให้ฟังประมาณเจ็ดนาที

แต่ก็ถือว่าเป็นสาระใจความสำคัญทั้งนั้น

อันนี้คงต้องบอกนะฮะแล้วก็สื่อไปถึงทุกคนด้วย
เพราะว่าเมพิชชนาธิ์ฝากบอกว่า

ต่างฝ่ายก็ต่างทำหน้าที่ได้ดีที่สุด

พ่อแม่ทุกคนรักลูกอยากให้หยุดว่าครอบครัวเจ

เมย์ก็ตอบว่าเมย์ขอโทษนะคะ

ในวันนั้นในเหตุการณ์มีห้าคน
มีเมเจคุณพ่อคุณแม่

ถ้าอะไรที่เมย์พูดไม่จริงก็บอกเลยว่าไม่จริง

ที่ว่าให้รออีกสามปีปีไก่
อยู่ด้วยกันไม่ได้จิกกันอะไรกันเนี่ยนะ

คือวันนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวในกลุ่มไลน์

คือคุณเมย์ก็จะมีเพื่อนอยู่แล้วก็มีเจชนะทิพย

แล้วก็ตอนนี้มันก็มีภาพออกมาในโลกโซเชียล

ว่าเจชนะทิพย์เนี่ยเขาก็ขอออกจากกลุ่มไป

คือนักข่าวก็ถามคุณเมย์นะคุณเมย์ก็ตอบ

คือคุณเจเขาก็เขียนข้อความในกลุ่มนี้ว่า

ถ้าเจอกันผมยังเหมือนเดิมนะครับ

ฝากดูแลเมย์ด้วยนะ

หลังจากนั้นก็มีเพื่อนคุณเมย์มาตอบนะคะคุณกระ
แต่สุภักษรก็เขียนข้อความตอบว่า

ทุกอย่างมีทางออกที่ดีได้ไม่ต้องออกจากกลุ่มไปหรอก
อย่างนี้ค่ะก็ไม่อยากให้ออกจากกลุ่มไลน์ไป

ตอนที่คบกันก็คงจะดึงเจเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย

แล้วเพื่อนต้อง
จะด้วยออกด้วยภารกิจด้วยอะไรก็แล้ว

ก็จะบอกเขาไม่ต้องออกจากกลุ่มหรอก

เรื่องของกลุ่มไลน์ไง
คนมันเยอะก็มีแยกกลุ่มไปคุยกันต่างหาก